คุณผู้ชมครับเรื่องของข้าวหมาก
จากกรณีแรกที่คุณยายท่านหนึ่งที่บุรีรำเนี่ย
ขายข้าวหมากแต่ว่าถูกสรรพสามิตรจับปรับ
บอกว่าคุณกำลังขายสาโท
หรือว่าสิ่งที่จะทำเป็นเหล้าขาวได้เหล้าผิดกฎหมายได้นะครับ
หลังจากนั้นคนที่ขายข้าวหมากตอนนี้เริ่มกังวล
เริ่มกลัวฉันจะโดนหรือเปล่า
ทีนี้มีคุณยายท่านหนึ่งนะฮะวัยหกสิบหกปี
อาชีพขายข้าวหมากเหมือนกันกลัวถูกจับครับ
หลังจากได้ยินข่าวแล้วก็เพื่อนบ้านบอกว่า
ระวังนะตำรวจเขาจับคนขายข้าวหมากอยู่
คุณยายก็เลยตัดสินใจนะคุณ
บันไดทีละก้าวทีละก้าวมาพบตำรวจเองมาที่โรงพักเอง
แล้วกว่าที่คุณยายจะมาถึงเนี่ยคือค่อยปั่นจักรยานมา

อันนี้ถือว่าเป็นรายที่สามแล้วใช่ไหมคะที่เป็นข่าว

ใช่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งในงานโอท็อป
ที่คุณอัจฉริยะเขาไปช่วยแล้วก็มาเป็นคุณยายคนนี้
คุณยายที่บุรีรำท่านแรกก็ถูกจับ
แล้วก็ถูกปรับไปหนึ่งหมื่นบาท
สรรพสามิตรเขาก็ชี้แจงแล้วว่ามันมีสาโทจริงนะครับ
ส่วนท่านที่สองก็กำลังตรวจสอบอยู่

ส่วนคุณยายท่านนี้คุณยายมาหาตำรวจเองเลย
ขอคำปรึกษาบอกว่ายายเนี่ยทำอาชีพขายหมากนะครับ
คุณยายนี่คือคุณยายอาทองนะ
คุณยายทองก็มาเล่าให้ตำรวจฟัง
บอกว่าคุณยายทองทำอาชีพขายหมากขายข้าวหมากอยู่
แล้วก็เลี้ยงดูพี่สาวซึ่งป่วยหนักนะครับ
มีรายได้จากการขายข้าวหมากวันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทเพื่อเลี้ยงชีพ
ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงได้เตือนยายมา
บอกว่ายายถ้ายายขายข้าวหมากอาจจะถูกตำรวจจับนะ
แต่คุณยายบอกก็ไม่รู้จะหันไปทำอาชีพอะไร

ทุกวันนี้ไม่มีเงินซื้ออาหารกิน
ส่วนพี่สาวที่ป่วยก็กินเก่งเหลือเกิน
พี่สาวมีลูกอีกสามคนก็ไม่ยอมเลี้ยงดูนะครับ
ทำให้เป็นภาระแก่ตัวคุณยายทองเอง
อีกทั้งยังขายข้าวหมากไม่ได้อีก
ทีนี้จะทำยังไงล่ะคุณตำรวจ

ยายก็เลยมาขอคำปรึกษาจากคุณตำรวจนี่แหละนะ
ไม่ได้ถูกจงถูกจับอะไรนะแต่มาขอคำปรึกษา
พันธุ์ตำรวจเอกจักรพันธ์ก็เปิดเผยนะครับ

หากมีเมล็ดข้าวอยู่ในห่อใบตองหรือว่าใบบัว

ยกเว้นว่าหากแยกน้ำมาขาย
ก็จะเข้าข่ายผิดพระราชบัญญัติสรรพสามิตร
อาจจะถูกจับกลุ่มดำเนินคดีได้
แล้วก็ต้องดูเรื่องของการหมักด้วยหมักยีสต์อะไรประเภทไหนอย่างไรนะครับ
แล้วมันจะทำให้เกิดเป็นน้ำสาโท
เป็นเชื้อของเหล้าขาวได้หรือเปล่านะครับ

สนับสนุนให้ทุกคนประกอบอาชีพโดยสุจริตอยู่แล้ว
ให้คุณยายโทรศัพท์แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง

ผมก็พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณยาย

ไม่เป็นไรยายก็คือยายถ้ายายจะขายเข้ามานะ

เข้าใจคำว่าข้าวหมากกับน้ำข้าวหมากใช่ไหมป้า
ตอนนี้ขายอยู่หรือเปล่าน้ำเข้ามา ไม่ขายไม่

หมาก เออนะขายเฉพาะข้าวหมากไอ้
ส่วนน้ำมันจะมีน้ำตึงอยู่ในถุงข้าวหมากไม่เป็นไร
แต่อย่าลิงอย่าเอาเฉพาะน้ำมาขาย นะเอา
ร้านเฉพาะขายที่จะมีความผิด
ก็หลังจากที่คุณยายได้ปรึกษาหาบรือกับทางด้านภูมิกับเรียบร้อยแล้ว
ภูมิกับเห็นว่าถ้ายายยายไม่ได้ขายน้ำข้าวหมาก
ก็ไม่ผิดหรอกนะนะครับแล้วยายเนี่ยโอ้โหกังวลใจเกี่ยวกับการขายข้าวหมาก
แล้วก็คุณยายก็หยุดขายมาหลายวันแล้ว
เพราะชาวบ้านบอกบอกว่ายายระวังโดนจับ
ยายก็กลัวยายก็กลัวยายไม่กล้าเอาข้าวหมากที่หมากไว้มาขายเลยนะครับ
ยายก็เลยไม่มีเงินไม่มีรายได้ช่วงนี้
ภูมิกับก็เลยบอกให้เงินไป
เป็นทุนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคุณยายไป

ไม่ใช่จักรยานยนต์ขี่จักรยานกลับนะครับ